กำลังมองหาว่าจะไปทานอาหารที่ไหนกันดี

ที่จังหวัดเพชรบุรี

ไปเมืองเพชร ไปเมืองเพชร ซีฟู้ดนี่มันสุดยอดจ

ที่มันอร่อยแบบสุดยอดในระดับตำนานเลยนะคุณผู้ชมนะ
แถวบางตะบูนเดี๋ยวไปกินกันคุณผู้ชม
ซึ่งมีต้มส้มปลากระบอกในตำนานด้วย

จากนั้นจะอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงของ ตลอด กินตลอดกิน
เอาละครับตลอดกินของเราในวันนี้เรามากันที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
เช่นเคยครับ ผมมากับรถคู่ใจของผม All New Isuzu D-Max Highlander
แหมมีรถคู่ใจเดินทางไปไหนก็อุ่นใจปลอดภัยหายห่วงล่ะครับ
เอาล่ะร้านที่เรากำลังจะไปตลอด
กินในวันนี้ก็คือร้านครัวบางตะบูนนั่นเอง
ซึ่งไม่กี่อึดใจจากนี้เราก็จะถึงแล้วล่ะครับ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับร้านครัวบางตะบูน
โอ้โหนี่เรามาถ่ายทำกันเนี่ยตอนเดินทางมาถึงยังไม่เที่ยงเลยนะ
แต่คนเพียบแล้วจอดรถกันตรงที่จอดรถนี่เต็มไปหมดเลย
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยว่าครัวที่นี่เขาคึกคักแล้วก็เด็ดตามที่เขานั้นล่ำลือจริงหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ มาตามหาร้านครัวบางตะบูนอยู่ตรงไหนครับ

ใช่ค่ะ โอ้ยแต่ของเรานี่ของขายวางไว้เพียบเลย
เนี่ย อะไรบ้างอะไรบ้าง ขายเยอะมาก
มีของทะเลแห้ง ของทะเลแห้งคือถ้าเอาแบบแห้งก็จะแยกน้ำกับแยกเส้น
สำเร็จรูปทานได้เลยค่ะ มันสำเร็จรูปแซวเล่น
ไม่ต้องงงนะครับสำหรับใครที่จะมาที่ร้านครัวบางตะบูน
ก่อนจะถึงร้านต้องเดินเข้าไปในซอยชุมชน ซึ่งคุณผู้ชมก็จะได้พบกับวิถีชุมชนของชาวบ้านที่นี่
และของกินนู่นนี่นั่นอีกมากมายเลยล่ะครับ
สวัสดีนะฮะสวัสดีฮะทองม้วนเป็นทองม้วนสูตรโบราณหรือเปล่า
ร้อนๆเลย จับมายังร้อนๆอยู่เลย

ขอบคุณมากเลยนะครับ ทำไมเอาผู้หญิงมาด้วยคะ
ปูม้าที่เนี่ยตัวใหญ่มากแล้วดูนี่แกะกันแบบสดเลยนะครับคุณ

ขาวกลมๆอวบๆของ ของลูกค้าเขานะคะ ของลูกค้าคนนี้ใครอะ
สวัสดีครับเจ้าของร้าน
ตุ่มมะตุ่มเจ้าของร้านนั่นเองโอ้ย
คือเห็นแล้วเนี่ยมันก็อยากกินอะเนาะแต่ของลูกค้า
กินไม่ได้นะแต่เดี๋ยวเราได้ชิมกันนะ
แต่ก่อนอื่นไหนเจอเจ้าของร้านแล้วคุยกันตรงนี้เลยดีกว่าถามหน่อยร้านเราเปิดมานานกี่ปีอะไร
ยังไง สิบ อ๋อเปิดมาสิบปีแล้ว ลูกค้าเรานะได้ได้แบบว่าได้บอกต่อ ปากต่อปากค่ะ อ๋อบอกต่อปากต่อปาก ก็เลยคนเยอะแบบเนี้ยเฮ้ยแต่ผมอยาก
รู้ว่าครัวบังตะบูนทำไมต้องวงเล็บ
คือเขาเป็นผู้บุกเบิกของร้านนี้เป็นพี่เขยแต่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ครับก็เลยมีวงเล็บ

เอาไว้ วัน นี้ป้า ตุ่มช่วยจัดเมนูที่แบบเป็นอาหารแนะนำของทางร้านให้หน่อยได้ไหม ใช่ จ้า ค่ะ ได้แนะนำก็มีปูม้านึ่งอันดับแรกปลาดุกผัดชาแกงคั่วชะครามน้ำพริกไข่ปูต้มส้มปลากระบอก ห้าอย่าง อ่า ใช่ ใช่ก็มี ค่ะ โอ้โหห้าอย่าง อันนี้คือห้าอย่างที่ สั่งกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่นอกเหนือจากนี้ก็อร่อยเหมือนกันยัง ไงซะ เดี๋ยววันนี้จะได้ชิม
กันนะครับ เอาละอย่างแรกป้าตุ่มบอกว่าต้องกินให้ได้ นี่ ที่ร้านเรา
ได้ทุกซอกทุกมุมที่ว่าในตัวปู
นี่ต้องมาพร้อมกับนี่เลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ด
จิ้มลงไปแล้วนะโอ้โหแล้วเอาขึ้นมา

ทีเด็ดของปูมันอยู่ที่กล้าม อยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โหจิ้มน้ำจิ้ม โอ้ ดูสิครับ อืม อืม อร่อย คุณผู้ชมครับปูม้าที่เนี่ยคือเนื้อมันแน่นสดจริงๆมันหวาน แต่ไม่ได้หวานน้ำตาลอะไรไม่เกี่ยวเลย คือมันจะใช่ค่ะเป็นหวาน

เองอร่อย ผมบอกเลยนะว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขารสชาติกลมกล่อมมาก เผ็ดกลมกล่อมกำลังดี และมีความเปรี้ยวหวานอุ้ยรสชาติครบรสเมนูต่อ

ดุกทะเลผัดชาตักขึ้นมาตัก

ดูทานกับข้าวสวยร้อน หอม อืม รสชาติมันอะมันมัน
มันหวานปลาดุกตรงที่มันสดมาก

ก็ต้องแบบว่าเอาสดที่ว่าไม่ตายนะ

เอามาทำแล้วมันจะได้ความหวานของปลาดุกครับ
เพราะว่าปลาเนี่ยเนื้อมันสด

ผัดชาทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยอร่อยอย่างนี้เลย เมนูต่อไป พระเอกของเราในวันนี้ก็

ชะครามวันนี้ป้าตุ่มจัดมาให้เราสองเมนูนั่น คือ ค่ะ แกงคั่วชะครามไข่ปูแล้วก็ชะครามชุบแป้งทอด เอาเพราะฉะนั้นไม่รอช้าเดี๋ยวลองชิมดูนะครับตักมาเลยผมขออนุญาตนะ โอ้โห ราดลงไปแบบนี้โอ้โหบนข้าวสวยร้อนๆ อืม แกงคั่วของเขานี่มันกลิ่นหอมจริง
รสชาติมันครบมีหวานมันเค็ม
เป็นเค็มแบบเค็มบาง
เคี้ยวไปยังรู้สึกถึงความกรอบของตัวผักใบชะคราม
แล้วทานคู่กับไข่ปูโอ้โหมันมันอะ
มันมันหอมหวานในตัวไข่ปูรสชาตินี่สุดยอด
แล้วทานคู่กับข้าวสวยนี่อร่อยจริง
ก็อย่างที่ผมบอกล่ะครับไม่ว่าจะเป็นปูนึ่งผัดชาปลาดุก
หรือจะเป็นแกงคั่วใบชะคราม อร่อยอย่าบอกใคร
และถ้าอยากจะสดน้ำซุปให้คล่องคอต้องนี่เลยต้มส้มปลากระบอก
น้ำซุปรสจัดถึงเครื่องมากับปลากระบอกตัวใหญ่พร้อมไข่ปลา
หอม อร่อย หมับเข้าให้ อร่อยมากๆเลยครับ หอมเข้มข้น
ตามด้วยนี่เลยใบชะครามชุบแป้งทอดกรอบๆมันๆออกเค็มนิดๆ
อร่อยจริงเลยนะคุณผู้ชม
ทั้งหมดทั้งมวลชอบหมดเลยเอาจริงนะแต่อยากจะถามหน่อยแล้วกัน
ลองไล่เลียงดูอยากรู้ว่าบนโต๊ะนี้ราคาเท่าไหร่
ป้าตุ่มจ๋าปูนี่เท่าไหร่นะ อันนี้เจ็ดร้อยค่ะ
ปูเจ็ดร้อยปลาละจ๊ะ ต้มส้มปลากระบอกร้อย ร้อยห้าสิบ
น้ำพริก ปลาดุกผัดชาทะเลสองร้อยชะคราม ร้อยยี่สิบค่ะ
ถ้าเป็นแกงคั่วเนื้อปูไข่ปูร้อยห้าสิบ แล้วถ้าชุบแป้งทอดเงี้ย
ทอนหนึ่งร้อยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลรวมกัน
อร่อยขนาดนี้แถมราคาก็โดนใจด้วยต้องตาม
ความอร่อยกันให้ได้นะครับการเดินทางมาไม่ยากฮะ
จากถนนพระรามสองเลี้ยวมาทางคลองโคน
ตรงมาเรื่อยประมาณสิบสี่กิโลเมตร
ไม่ต้องวอกแวกแวะที่ไหนนะ
จะเจอร้านตั้งอยู่ทางขวามือ
ก็จะได้ริมรสความอร่อยของครัวบางตะบูนแห่งนี้แล้วล่ะครับ
สั่งอะไรเป็นประจำ อ๋อก็เป็นปูกับปลาทูอะค่ะ

เหนื่อยไหมสู้ค่ะ
ถ้าเกิดอยากกินของอร่อยต้องรอรอได้ค่ะ

อร่อยครับอาหารสดแล้วก็ราคาไม่แพงครับ
ชอบกินกันเชียงปูค่ะ
ทานบ่อยมากสั่งทุกครั้งที่มาค่ะ
ร่อยมากค่ะ

เราต้องมอบหนี้ให้ผ้ากันเปื้อน
ให้กับป้าตุ่มไว้เป็นที่ระลึกนะจ๊ะ

ขอบคุณป้าตุ่มอีกครั้งครับ

ต้องขอขอบคุณภาษณะคู่ใจของผม
All New Isuzu D-Max Highlander นะครับ

แล้วก็ต้องบอกว่ามาที่นี่แล้ว

อร่อยจริงเด็ดมากค่ะ

พูดได้เต็มปากเลยผมซื้อกล้วยเชื่อมมาฝากน้องใบตอ
ทางเดินเข้าไปซื้อเหอะอร่อยทุกร้าน อืมจริงๆ confirm ดิฉันชิมแล้วเท่านี้อร่อยมาก ที่เหลือเขากินหมดเลยค่ะ